เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมเรามีเรื่องดีที่จะมาบอกต่อกันนะคะ
คราวนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของการสร้างรายได้สร้างอาชีพกันบ้าง
อาชีพที่จะพาไปดูเนี่ยเรายังไม่เคยนำเสนอนะเท่าที่จำได้เนี่ยนะคะ
เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจมากเป็นที่ไหน
ปักหมุดกันก่อนเลยจังหวัดสุโขทัยจ้า

ที่นี่เนี่ยเขามีคนทำเครื่องประดับหน้าตสินโบราณ
อย่างน้องใบตองอาจจะคุ้นเคยหน่อยเนี่ยนะคะ
นี่มีเครื่องประดับเครื่องทรงอะไรต่างมากมาย
คุณผู้ชมถ้าไปดูใกล้จะเห็นว่ามันเป็นงานละเอียด
แล้วต้องใช้ความประนีตมาก
แล้วก็ไม่ค่อยที่จะหาดูกันได้ทั่วไปนะคะ

สามีภรรยาชาวอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยค่ะ

การทำเครื่องประดับหน้าตะสินต่างให้เราดูใกล้

ประดับเพชรประดับพลอยประดับมุก
แต่ละชิ้นต้องคีบต้องบรรจงขนาดไหน

เราไปคุยกับสองสามีภรรยานี้
ก็คือนายวุฒิชัยแสนแสงอายุห้าสิบสามปี
และนางจิตฮาไทยแสนแสงอายุสี่สิบแปดปี
บอกว่าเดิมทีก็มีอาชีพเป็นช่างทำทองโบราณสุโขทัย

แล้วก็หันไปทำชุดเครื่องประดับหน้าตสิน
ที่ใช้สวมใส่คู่กับชุดไทย
ก็คือชุดไทยระบำสุโขทัย
หรือชุดไทยรำเทวีศรีสัชนาลัยนะคะ
พอเริ่มศึกษาเริ่มทำก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ
ในการศึกษาลวดลายต่างตามศิลปะโบราณของสุโขทัย
และศิลปะของชุดไทยอื่น
จะได้นำไปใช้กับเครื่องทรงใช้กับชุดต่างด้วยนะคะ
โดยตอนแรกก็เริ่มจากการนำประเก็นรถยนต์ไปตัดขึ้นรูป

ส่วนลวดลายต่างนะคะก็ทำมาจากเนื้อปูนซีเมน

เสร็จแล้วก็ลงรักปิดทองประดับด้วยเพชรทัพทิม
ก็เรียบร้อยสวยงามอย่างที่เห็นนี้นะคะ
เครื่องประดับแบบโบราณเลยนะคะ
ต้องค่ะทั้งสีสันลวดลายต่างนี่นะคะ

ซึ่งนายวุฒิชัยบอกว่านี่เป็นงานที่รัก
เป็นงานที่ต้องใช้ความละเอียดและความใส่ใจทุกขั้นตอนเลยค่ะ
ก็คือว่าผมเห็นก็ประมาณ สองสามครั้งก็จำได้ละคือจากที่เราชอบงานด้านนี้ด้วยไง ทำมานานหรือยัง ทำมาประมาณสิบกว่าปีครับ แล้วผลตอบรับเป็นไงบ้างครับตอนนี้ ก็ตอนแรกก็ไม่เท่าไหร่พอย่างหลังคือยังไงอะคืองานตัวนี้ก็คือว่า
เรารักไงเราคือเราไม่ถอยไงเราสู้ตลอด
มันก็ทำให้เราประสบความสำเร็จไม่มีอะไรที่ใครทำไม่ได้หรอก
ทุกคนทำได้หมดอะคือเราอย่าไปท้อมันอย่างเดียว
เราต้องมีจุดมุ่งหมายไงทำอะไร
นี่พี่เขามีความชอบมีเป้าหมายในชีวิตต้องทำ
คนเราจะทำก็ทำให้ได้แล้วตอนนี้ไม่ใช่แค่พี่เขาสองคนนะ
ชาวบ้านในชุมชนค่ะก็มาช่วยกันทำด้วยนะคะทำตั้งแต่หกโมงเช้าไปจนถึงสามทุ่ม
กลายเป็นงานอดิเรกของคนในชุมชนแล้วก็ยังสร้างรายได้เข้ากระเป๋าตังค์ด้วยนะคะ
ส่วนท่านใดที่อาจจะต้องใช้เครื่องประดับเหล่านี้เนี่ยนะคะบอกเลยว่าติดต่อไปได้
ราคาเนี่ยไม่แพงนะอยู่ที่ชุดละสองพันห้าร้อยบาท
จนถึง ห้าพัน บาทเท่านั้น
ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคางานฝีมือแบบนี้นะคะ

ที่อยากจะให้อยู่คู่ประเทศไทย

คือต้องบอกว่าประเทศไทยของเรามีเครื่องประดับที่สวยงามมาก

ต่างชาติเขาก็จะถามเขาก็จะอยากรู้
เพราะว่ามันมีความละเอียดปรานีตบรรจงวิจิตรมาก
ในแต่ละชิ้นงานที่ประดิษฐ์ประดอยออกมาแบบนี้

ที่เราเห็นคนไทยด้วยกันช่วยอนุรักษ์สืบสาร
การทำแบบเครื่องประดับโบราณแบบนี้ของไทยเอาไว้
หลายคนเนี่ยบางทีไม่ได้ใช้แต่ซื้อมาสะสมก็ได้นะ
เก็บไว้ออกงานก็สวยเหมือนกันค่ะ